ท่านผู้ชมครับโรงงานมิงตี้เคมิคอลที่กิ่งแก้วสมุทรปราการเนี่ย
การเข้าไปดับเพลิงระงับเหตุเนี่ยมันมีจุดสำคัญคือเรื่องของการไปปิดวาวที่เป็นวาวท่อส่งก๊าซนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้เนี่ยผมอธิบายให้เห็นอย่างนี้
พื้นที่ของโรงงานแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับโรงงานแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าไร่
ในพื้นที่ห้าไร่ของโรงงานแห่งนี้ตอนที่ไฟคุกกลุ่นขึ้นมาเนี่ยแล้วเป็นสารเคมีทั้งนั้น
ต้องใช้โฟมในการดับเพลิงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับพื้นที่ของโรงงานเนี่ยห้าไร่
พื้นที่ห้าไร่นี่นะฮะจะมีทั้งหมดเป็นเก้าอาคารด้วยกันนะครับ
อาคารตรงนี้เนี่ย จะแบ่งเป็นอาคารเล็กอาคารใหญ่นะฮะ
ซึ่งอาคารแต่ละอาคารเนี่ยนะครับจะมีถังสารเคมีขนาดเล็กอยู่ด้านในอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าพอเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่ในการฉีดโฟมเข้าไปเพื่อดับเพลิงเนี่ย
แล้วอยู่ดีทำไมมันถึงปะทุขึ้นมาอีกได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปดูสาเหตุนะฮะเพราะว่านี่ฮะสภาพของพื้นที่ของโรงงานนะครับ
โรงงานมิงตี้ตรงนี้นะฮะ ห้าไร่มีเก้าอาคารนะครับ
แต่จุดสำคัญก็คือมันมีจุดที่เป็นโกดังที่เป็นถังสารเคมีจำนวนสองหมื่นลิตรอยู่ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้สำคัญมากนะฮะอยู่ตรงกลางเนี่ยฮะตรงนี้ครับ
คือตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามฉีดโฟมในการหล่อเลี้ยงเอาไว้
ไม่ให้เพลิงที่ไหม้อยู่ตรงจุดต่างเนี่ยเข้ามาถึงตรงนี้ไม่
อย่างนั้นยุ่งแน่ก็สามารถกันเอาไว้กันเอาไว้ได้ก็จริงนะฮะ
แต่ทำไมเพลิงมันยังลุกไหม้ตรงนี้อยู่ก็เพราะว่ามันมีท่อท่อที่ส่งสารเคมีเนี่ย
เวลาเขาทำงานปกติเนี่ยเข้าไปยังตัวอาคารนะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่รู้สาเหตุแล้วนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
มันมีท่อตรงนี้อยู่นะครับท่อแดงนี่ฮะทุกผู้ชมเห็นไหมฮะ
ตรงนี้ถ้าไม่สามารถไปปิดมันได้
ไฟที่ลุกไหม้อยู่แล้วกำลังดับกันอยู่เนี่ย
มันก็มีสารเคมีไปตลอดไปตลอดสองหมื่นลิตรนะฮะที่อยู่ที่ถังแห่งนี้นะครับ

ไฟมันโหมลุกไหม้เยอะเหลือเกิน

พบว่ามีท่ออยู่สามท่อแต่ละท่อเนี่ย ประมาณสิบแปดนิ้วนะฮะความใหญ่ของ
เป็นท่อส่งสารเคมีจากเนี่ยฮะถังขนาดใหญ่สองหมื่นลิตรตรงนี้ไปยังพื้นที่อาคารต่างต้องไปปิดให้ได้แต่จะปิดยังไง
เพราะสามท่อนี้เนี่ยที่อยู่ข้างล่างนะฮะ ไปรวมเป็นท่อข้างบน
แล้วก็ส่งไปที่อาคาร เข้าข้างหน้าฝ่าไปไม่ได้เด็ดขาดไฟเยอะเหลือเกิน
สุดท้ายไปดูจนพบว่าด้านหลังฮะด้านหลังของโรงงานเนี่ย
ที่ฉีดโฟมฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้ไม่ให้เพลิงลุกมาถึงเนี่ย
สามารถที่จะเข้าไปได้มันมีกำแพงอยู่กำแพงที่กันพื้นที่อยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยปีนข้ามกำแพง ปีนข้ามกำแพงเข้าไปปุ๊บ
ก็ไปเจอเนี่ยแหละครับสามท่อนี้สามท่อนี้ ไปปิดวาว ปิดวาวทั้งสามท่อนะครับ
มันก็ทำให้ตัดสายพานของการลำเลียงสารเคมีสองหมื่นลิตรตรงนี้เนี่ย
ที่จะส่งไปยังท่อใหญ่แล้วพุ่งไปที่อาคารที่อยู่
เกิดเหตุเพลิงไหม้ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เกิดการประทุตลอด
เพราะว่าสารเคมีมันยังส่งไปตลอดนี่แหละฮะนี่คือจุดสำคัญของการดับเพลิงได้
ทำให้สารเคมีไม่ส่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกที่เหลือก็คือการปะทุในระหว่างวันในวันนี้
สุดท้ายล่าสุดณขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัดแล้วนะครับ
นี่คือภาพที่ทำให้เราเห็นว่าทำไมสามารถจัดการปัญหาหลักของเรื่องสารเคมี
ที่มันพุ่งเข้าไปยังจุดที่เกิดเพลิงไหม้อยู่ตลอดก็คือไปหวิดวาตรงนี้ฮะ
นี่คือสิ่งที่จัดการในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณเขียนมาสอนครับ